คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาออกไปหาปลา
แล้วก็หายข้ามคืนไปเลยชาวบ้านเขาตามหานะ

ท้ายที่สุดเนี่ยนะไปเจอว่าแกนั่งสลึมสลืออยู่ใต้ต้นปลาม
อยู่ใกล้กับจุดที่เพื่อนเคยถูกยิงตาย
ทีนี้ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ว่าผีบังตาหรือเปล่า
เพราะคนหายคนนี้บอกแบบนี้
บอกเห็นชาวบ้านทุกคนเลยนะตอนมาตามหาเขา

นี่ไงทีนี้หมอผีหมอศัยศาสตร์ก็เลยต้องมาทำพิธี
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่หมอผีทำพิธีให้ผู้ชายคนนี้ค่ะ
ไอ้เรียนนะก็ไปอยู่ต้น

ชวน เหมือนเหมือนไปไง ลูกก็คนคิดยาวะ แต่ผมเห็นแล้วนะ นะก็ได้จะไม่ดีด้วยเราคิดดูอย่างนี้จะตามปล่อยมานะรับไปอยู่ตามที่ตามทางนะคงแม่ก้าวนะ ให้ก้าวแต่ชาวบ้าน อย่าว่าอย่าไปท่ามันว่า ไม่มี
นี่ค่ะคุณผู้ชมหมอดำหมอศัยศาสตร์
ทำพิธีเอามีดหมอจิ้มไปที่หัวของนายประภาษณ
หรือว่านายจุกชารัฐแล้วก็ท่องคาถาก่อนจะขึ้นบ้าน

เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปแล้วก็ได้ยินไหม
ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมากวนไม่ต้องมาชวนแล้วนะแบบนี้

ก็พานายประภาษณ์กลับเข้าไปในบ้าน
แล้วหมอดำย้ำด้วยนะถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่
หรือมีใครมาชวนห้าม
ห้ามเด็ดขาดห้ามออกไปไหนกับใครอีกนะ
เพราะอะไรล่ะเพราะว่าเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา
นายประภาษณ์ออกไปหาปลาตามร่องน้ำที่สวนปามใช่ไหม
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์เพราะว่าค่ำแล้วก็ยังไม่กลับบ้าน

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
จนเช้าเมื่อวานนะชาวบ้านเอ่ยกู้ภัยเอ่ยมากันเยอะห้าสิบกว่านายไปตามหา
แล้วคิดดูสิทั้งสวนยางสวนปาล์มตามภูเขาเนี่ยโอ้โหเดินเท้าตามหากันหมดเลย
ทำไมทิ้งถุงไว้แบบนี้เนี่ยเจอเป็นเบาะแสแล้วนะ ใช่

เจอเป็นกระเป๋าสะพายสีดำของนายประภาษณ์ด้วย

ประพาสประพาสประพาสหาไม่เจอค่ะ

ใช่แล้วทีนี้ชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาเลยไม่สบายใจไง
นึกถึงหมอดำหมอศัยศาสตร์ในพื้นที่เนี่ย
ชาวบ้านเขานับถือก็เลยไปบอกหมอดำ

ทีนี้ไม่นานนะรอบแรกที่มีหมอดำมาทำพิธีเนี่ย
คนไปเจอนายประภาษณ์ นั่งแบบสลึมสลือ
ตาลอยหมดแรงอยู่ใต้ต้นปามค่ะ
ห่างจากบ้านประมาณสี่โล
แล้วจุดตรงนั้นนะคุณผู้ชมคุณสืบสกุล
มันใกล้กับจุดที่เพื่อนของนายประภาษณ์

ชาวบ้านเขาเลยบอกว่านี่ผีเพื่อนแน่เลย
เพื่อนมาบังตาแน่แล้วก็ชวนประพาสไปอยู่ด้วย
นี่ทำไมชาวบ้านมองไม่เห็นตัวประพาส

ประภาษณ์บอกว่าตอนที่ชาวบ้านมาหานะ
ผมเห็นชาวบ้านนะแต่ผมหมดเรี่ยวหมดแรง
ผมไปเรียกชาวบ้านไม่ได้แต่ผมแปลกใจผมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย
แต่ชาวบ้านทำไมไม่เห็นผมเออทีนี้พอเจอแล้วนะ
หมอดำต้องทำพิธีทันทีตั้งแต่ตอนอยู่ในป่า
ก็ทำพิธีครั้งแรกเอามีดปักหัวเหมือนกัน
เอามีดพรมน้ำมนต์ปักหัวแล้วก็ให้ดื่มน้ำมนต์แบบนี้
เพื่อผีจะได้ไม่เอามาเอาตัวอีกนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งหมอดำก็บอกว่าเอาจริงนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับประภาษณ์ส่วนหนึ่งมาจากยาเสพติดด้วย
เพราะว่าประภาษณ์ก็เสพยาจนหลอน
และอีกส่วนนึงเนี่ยหมอดำบอกว่ามาจากวิญญาณเพื่อนที่โดนยิงตายนี่แหละ
ชวนให้เดินไปจุดที่เพื่อนถูกยิงตาย
แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วค่ะ
แต่หลังจากนี้นะทำพิธีแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยแล้ว
หมอดำก็ย้ำห้ามออกไปไหนถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้ใหญ่มาชวน
หมอดำให้ดีนะมีหลักคิดทางวิทยาศาสตร์ด้วย
บอกเรื่องของยาเสพติดด้วยส่วนหนึ่งนะ
ก็อยากจะให้ทางครอบครัวเนี่ยพานายประภาษณ์หรือนายจุกเนี่ย